ช่วงนี้ดูเรื่องของอุบัติเหตุบนท้องถนนกันหน่อยนะคะ
กล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพได้เป็นวินาทีที่รถกระบะคันหนึ่ง
พุ่งชนร่างผู้ชายคนหนึ่งจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
เขาบอกว่าณตอนนั้นเนี่ยคือมันเป็นช่วงที่การจราจร

เจ้าหน้าที่เนี่ยเขามีการปรับเลนการจราจรจนมาเหลือเลน

เขาก็เนี่ยโอ้โหไปแล้วไปแล้ว

ก็คือชนแบบว่าไม่ได้เบรกเลย
คือด้วยความจังหวะมันอาจจะมากันเร็วด้วยนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเช้านี้เองค่ะที่จังหวัดชนบุรี
สภาพนี่นะโอ้โหชิ้นส่วนมอเตอร์ไซค์เนี่ยกระจัดกระจายอยู่บนพื้นถนน
ผู้ขับขี่ก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ

เป็นถนนสายศรีราชาหนองยายบู่นะคะที่ปากซอยลงเบาะก๊อก
ไปตรวจสอบดูก็ไปพร้อมกับทีมแพทย์จากโรงพยาบาลพญาไทศรีราชา
แล้วก็กู้ภัยสว่างประทีปศรีราชา
ลักษณะถนนเนี่ยคุณผู้ชมจะสังเกตว่ามันเป็นสองเลนสวนทางกัน
แล้วก็เป็นช่วงเวลาปรับการจราจรวันเวย์มุ่งหน้าเข้าศรีราชาทั้งสองช่องจราจร
ริมถนนเนี่ยค่ะก็เจอพบผู้บาดเจ็บ
ทราบชื่อคือนายบุญรอดยิ้มแย้มอายุเจ็ดสิบสามปีนะคะ
สภาพคือนอนหงายขาซ้ายหักแล้วก็มีบาดแผลถลอกตามร่างกาย
เจ้าหน้าที่ปฐมพยาบาลให้เบื้องต้นแล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
สภาพก็คือพังยับทั้งคันนะคะคือไม่สามารถใช้งานต่อได้แล้ว

คนขับรถกระบะนะคะก็ไม่ได้หนีไปไหนค่ะยืนรอให้การกับตำรวจ
เขาเล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุก็ขับรถมาตามเส้นทางนี่แหละ
ซึ่งอันนี้ถ้าคนไม่รู้ก็คือไม่รู้จริง

เขาก็เลยวิ่งมาเลนขวาสุดที่ปกติเป็นเลนสวน
จนถึงจุดเกิดเหตุตรงปากซอยบ่อก๊อกนี่แหละ
ระหว่างนั้นมอเตอร์ไซค์ของผู้บาดเจ็บเนี่ยขี่ออกมา
แล้วก็คือกลายเป็นว่าณเวลานั้นก็เลยกลายเป็นผู้บาดเจ็บขี่ย้อนสอนไง

เขาก็เลยบอกว่าเขาเบรกไม่ทันพยายามจะหักหลบแล้วแต่มันไม่พ้นจริง
ก็เลยชนโครมเข้าไปแบบนี้ค่ะ
เบื้องต้นตำรวจก็ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดเก็บไว้เป็นหลักฐานนะคะ
แล้วก็ต้องรออาการผู้บาดเจ็บทุเลาลงก่อน
ก็จะเรียกตัวมาสอบปากคำอย่างละเอียดแล้วก็สรุปสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้ค่ะ